คุณผู้ชมครับแถวประหลโยธินหกสิบสี่หรือว่าย่านสายไหมมันมีสายไฟแบบไฟรั่ว
ชาวบ้านก็พยายามแจ้งไปแต่ไม่มีการแก้ไข
ล่าสุดมีชายเก็บของเก่าเขาไปเก็บของเก่าพลาดท่ามือไปโดนถูกไฟช็อตเสียชีวิตครับ
ที่เกิดเหตุคือมีผู้ชายคนนี้แหละฮะอายุสักประมาณห้าสิบถึงหกสิบปีนะครับ
ถูกไฟช็อตเสียชีวิตอยู่ตามร่างกายมีร่องรอยการถูกกระแสไฟฟ้าช็อตที่บริเวณข้อมือซ้าย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะฮะ
โดยตำรวจสนสายไหมมีการนำรั้วเหล็กไปกั้นเอาไว้ที่บริเวณรอบสายไฟแล้ว
แล้วก็เสาไฟมีการติดป้ายเตือนระวังไฟฟ้าช็อตด้วยเนี่ยฮะมันอยู่ริมถนนคือใครเดินผ่านอาจจะไปโดนเขาได้
แต่เพราะเอิญผู้ชายคนนี้เขามือไปโดนเข้านะในพื้นที่คนเขาบอกตรงกันว่าเสาไฟเนี่ยมันมีปัญหาไฟรั่วอยู่แล้ว
เคยแจ้งไปไม่มีการแก้ไขเลยนะพี่วินคนนี้ลุงวินคนนี้อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
เอื้อมมือซ้ายไปแตะเสาไฟเหมือนจะไปพยุงตัวเองอะครับ
แล้วก็ที่กั้นมือซ้ายยังกุมเอาไว้อยู่แน่นเลยนะครับ
วิ่งไปดูโอ้โหคนกวาดถนนที่อยู่ด้วยกันก็เอามือไปแตะถูกไฟดูดไปอีก
ก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นการเสียชีวิตจากการถูกไฟที่รั่วจากเสาไฟดูดเข้า
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจนะฮะ
สายไฟในเสามันขาดครับทำให้กระแสไฟฟ้ารั่วประกอบกับเมื่อคืนเนี่ยมีฝนตกด้วย
มันก็ชื้นมันก็เปียกครับนะฮะเจ้าของร้านตัดผมคือนายแชล่ม
เขาก็เคยเป็นผู้ที่ประสบเหตุเคยเดินผ่านไปมาเหมือนกันถูกไฟช็อตเหมือนกัน
เพราะว่าเอามือไปแตะเสาไฟต้นนี้แต่ว่าโชคดีครั้งนั้นเขารอดมาได้
เสาไฟคือว่าคล้ายเหมือนเรา
นี่ก็เอามือไปแตะกับเสาไฟครับไฟก็ดูดแล้วก็ล้มไปก็นั่นไปเลย มุบ งูบนั่นลงไปงูบลงไปเลยพอพอไฟ
ฟ้ามาผมก็ถามบอกเนี่ยคนเขาบอกให้ผู้เก็บขยะเขาบอกว่าตรงนี้ไฟมันช็อตต้นนี้ไฟต้นนี้ช็อตแล้วเขาไปเช็คเขาบอกว่าไม่ถึงช็อต
ทางหลวงมาไฟฟ้าทางหลวงมา
เขาก็มาดูบอกไฟมันลงกาวจริงอะ
เขาเคาะเคาะเสาดูไฟมันดูดข้างล่างมันอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ
ข้างล่างมันตุ๊ดมันดังมันเสียงดัง

ตำรวจก็ไปตามเรื่องให้แล้วแต่ไฟฟ้าไม่ยอมสนใจฮะ
ผมก็เลยไม่รู้จะพูดกับใครผมก็ไม่รู้จักใครด้วย
ผมอยู่ตรงปากซอยผมก็เห็นอยู่ประจำฮะเหตุการณ์
แล้วคือเหตุการณ์มันลักษณะนี้แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยใช่ไหม

เคยมีคนมาโดนไฟช็อตตรงนี้
มีมีคนเดินผ่านเขาก็ต่อก่อนเขาเอาอันนั้นไปเขียนไว้นะฮะ
ขีดรอบนี้ว่าเนี่ยตรงนี้มีไฟฟ้าช็อตนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทางเขาโทรแจ้งก็ไม่มีใครสนใจอะไรอย่างนี้

ผมขนาดต้นนี้ผมบอกว่าน่าจะเปลี่ยนนะผมกลัวมันหัก
เขาก็ไม่ยอมสนใจแต่หมวดมนูลเขาตามเรื่องให้เขาดีฮะ
เขาไปตามมาแล้วแต่ไฟฟ้าเขามาดูเขาก็กลับไป
จุดนี้นะฮะบริเวณใต้สะพานข้ามถนน
เขาบอกว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างถนนประหลโยธินกับลำลูกกา
ที่ผู้เสียชีวิตอาศัยนอนหลับอยู่ตรงนี้นะครับ

แล้วก็มีอันนี้เป็นเพื่อนร่วมอาชีพเขาอยู่ด้วยกัน
ก็งงอยู่ว่าทำไมถึงไปจุดนั้นได้อย่างไร

ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
ไม่มีเอกสารไม่รู้ชื่ออะไรเป็นคนที่ไหนก็ไม่ทราบ

พื้นที่เจ้าของสาวต้องรับผิดชอบเยียวยากันต่อไปนะครับ